เหยื่อที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ฆ่าแปดศพครอบครัวผู้ใหญ่บ้าน
ในอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ

แต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังคงมีอาการภาวะ
เมื่อเห็นคนแปลกหน้าใส่ชุดทหารตำรวจ
ก็จะเกิดอาการร้องไห้แล้วก็หวาดกลัว
ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
นางสาวอัญชาลีเติบบุตรผู้บาดเจ็บ
ซึ่งเป็นพยานปากสำคัญของคดีคนร้ายหญิงครอบครัวผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง
ตำบลบ้านกลางอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบีรวมแปดคน

คือนางสาวอัญชาลีและลูกสาวสองคน

แต่ละคนถูกยิงที่ศีรษะอาการปลอดภัย

ก็ยิ่งทำให้รู้สึกสะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะลูกสาวทั้งสองคนที่ยังคงหวาดภาวะ
โรงพยาบาลไม่พบไม่เจอใครมันก็ลืมไปได้มั่งพอกลับมาบ้าน
เจอคนนู้นคนนี้มันก็ อาการก็หนักกว่าเดิม

นางสาวอัญชาลีบอกอีกว่าสามีคือนายสุธิพงศ์พริกดำ
ถูกยิงเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ด้วย
จึงขาดเสาหลักของครอบครัวกำลังพยายามทำใจ
แต่ก็เป็นห่วงลูกสาวคนโตอายุ สิบสาม ปี
เพราะบาดแผลใกล้เส้นเลือดใหญ่มีอาการชัก
บอกว่าต้องใช้เวลาในการรักษาอย่างต่อเนื่อง
แม้แผลหายแต่อาการชักอาจเป็นได้ตลอดชีวิต
ปัจจุบันมีตำรวจภูธรอ่าวลึกผลัดละสองนาย
ร่วมกับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
คอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ด้านตำรวจภูธรอ่าวลึกได้ส่งมอบคืนพื้นที่เกิดเหตุ
คือบ้านพักของนายวรยุทธ์สังหลังให้กับญาติแล้ว
หลังกันพื้นที่ห้ามผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไป
เพื่อตรวจสอบเก็บหลักฐานต่าง

อายการจังหวัดฝ่ายคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมาย

ให้คำแนะนำกับญาติญาติด้านกฎหมาย
ดำเนินการเกี่ยวกับการตั้งผู้ปกครองผู้เยาว์
ซึ่งมีเด็กชายยุทธศิลป์สังหลังอายุสามเดือน

รวมทั้งการจัดการมรดกของผู้เสียชีวิต
ขณะที่นายสมศักดิ์เตียงตระกูลทอง

กล่าวว่าหลังผ่านมา สี่ถึงห้า วัน

ส่วนนายสุริฟัฒน์บ้านนบวงสกุล
ผู้ต้องหารายสำคัญได้ขังแยกไว้คนเดียว
เพื่อความปลอดภัยหวั่นถูกทำร้ายร่างกาย
ซึ่งเมื่อวานนี้มีญาติของนายสุริฟัฐ
และผู้ต้องหาอีกสองคนเดินทางไปเยี่ยมแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน